เหตุการณ์นี้ก็ภาพวงจรปิดบันทึกไว้ได้เหมือนกัน
แล้วก็ต้องขอเตือนสาวที่ขับมอเตอร์ไซค

ฉะนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้นะคะ
เตอร์ไซคันสีเขียวขับมาแล้วก็มีอีกคันหนึ่งตามมา
ทันใดนั่นเองรถคันสีเขียวที่วงไว้เนี่ยก็ล้มลงไปอะค่ะ
แม่ให้คุณผู้ชมดูแบบไวแว๊บ
เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
แล้วก็เกิดขึ้นกับคุณยายอายุหกสิบสามปี
ชื่อว่านางสมพิษทองสายบัวหรือยายแป๊ดนะคะ

นอนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลราชยินดีอาการสาหัสเลยนะ

เพราะว่าศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างแรง

แล้วที่สำคัญคือเรื่องของความทรงจำไง
คือยังจำเหตุการณ์วันนั้นยังไม่ค่อยได้เลยนะยายแป๊ะตอนนี้
น่าเป็นห่วงมากซึ่งจุดนี้มันเป็นจุดที่เกิดขึ้นช่วงกลางวัน

หน้าหมู่บ้านรัติมาเขตเทศบาลเมืองควนลัง
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันอาทิตย์
เมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมานี่เอง
เหตุการณ์เนี่ยก็คือว่าจริงแล้วเนี่ยนะยายแป๊ดขับรถตามมา
กับลูกชายคือลูกชายขับนำหน้าไปแล้ว

ปรากฏว่าแม่โดนรถกระชากระเป๋า
แล้วก็เลยล้มฟาดพื้นไปแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพนี้แหละเป็นหลักฐานอย่างชัดเจนนะคะ

คนที่ขับมอเตอร์ไซค์มาน่าจะเป็นคันสีดำเนี่ยนะคะ
แจ้งเบาะแสให้ตำรวจเขาจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีหน่อยนะคะ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับยายแป๊ดด้วย
ให้หายไวแล้วก็ต้องระมัดระวังเตือนภัยสาวนะ
หรือใครที่ขับรถแล้วก็ต้องมีข้าวของพลุงพลัง